คุณผู้ชมข่าวคุณพลอยไม่มีความเชื่อไม่มีตัวเลขไม่เป็นไรนะจ๊ะข่าวนี้เนี่ยเขามีตัวเลขอยู่เหมือนกัน
ไปเช็คสถานภาพบ้านพี่เปิ้ลนาคอนกันหน่อยกันละกันนะคะว่ายังอยู่ดีอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้ค่ะประกาศดังมาก
เมียพี่ให้มีเมียน้อย
พ่อบ้านใจกล้าปะล่ะเรื่องนี้จริงหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจด้วยพี่เปิ้ลเนี่ยยังอยู่ดีอยู่หรือเปล่า
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปอัปเดตกันนิดนึงก็แล้วกัน
เจอพี่เปิ้ลค่ะแล้วก็พร้อมพี่จูนนี่แหละ
คว้าตัวมาเคลียร์ให้ชัดเลยว่าเฮ่เอาจริง
พี่จูนเนี่ยเราพูดหรือเปล่าพี่จูนว่าให้เขาไปมีเมียน้อย

หลายคนเห็นข้อความประกาศแล้วก็ทำเอาตาโตทีเดียวเลย
เนี่ยค่ะข้อความจากพี่เปิ้ลเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ย
ดีใจสรุปวันนี้เมียบอกให้มีเมียน้อยได้ตอนอายุเจ็ด
นี่ไงตัวเลขเจ็ดสิบมาเลย
แกเนี่ยแกยังเตะปี๊บไหวอยู่ใช่ไหม อายุเจ็ดสิบเนี่ยฮะ เจ็ดสิบมันก็ชราภาพไปนะพี่นะ
มันนานนะเจ็ดสิบไหวเหรอพี่ถ้าไหวก็เออเดี๋ยวรอดูก็แล้วกัน

ตื่นนอนมาเห็นข้อความสามีเอ้าเราไปพูดตอนไหนวะ
ด้านพี่เปิ้ลบอกว่ามันก็แค่คอนเทนต์จากที่รัก

สงสัยลูกคนที่ห้ากำลังจะมาละมั้ง

เอาดีพี่เปิ้ลเนี่ยจะมีเพิ่มจริงเหรอจ๊ะ

หันไปดูหน้าภรรยาสิครับ
สวยขนาดนี้แล้วยังคิดจะมีอีกเหรอ?
ฮะ เออ
คือประโยคนี้เราพูดเล่นกันตั้งแต่สิบยี่สิบปีที่แล้ว
เราดื่มกันแล้วก็เดี๋ยวตอนนั้นยังไม่มีลูกไง

มันเข้ามาในจิตใต้สำนึก

เขาเคยพูดไว้นี่หว่า
ว่า หกสิบ ถึงอนุญาตให้มีเมียน้อย

เจ็ดสิบ ก็ถ้ามีจริงๆแล้วถ้าเกิดเขาใฝ่ฝันมา ยี่สิบสามสิบ ปีนะ

สนุก เออสนุกสนุก
ดีที่พี่จูนขยายช่วงเวลาอายุ
เพราะว่าอะไรไหมถ้าบอกว่าหกสิบเนี่ยมีได้

แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวหกสิบนะ ไม่ได้นะอันนี้เรา
แล้วนะคุณภรรยาเนี่ยห้ามพูดให้ความหวังคุณสามีแบบ

ใช่ ตอนแรกนึกว่าแฟมภาพเก่านะ ว่าไม่ได้

ไปไหนก่อนอายุเจ็ดสิบแล้วออกบ้านให้ได้ก่อน